มค

ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ

เธอเธอเอาชีวิตจากการเวลาทำผมของเธอนะนะ
มามาอ่านข่าว มดดำพูดไม่ทำผม

ไปหน่อย จริง เขาวันว่างไปฮ่องกงฉันว่าฉันไปเมืองกาญ ฉันไม่

ได้มีการนำหมายเข้าไปค้นตรวจสอบ
เป้าหมายบริษัทนำเข้ารถหรูในพื้นที่กรทมนะฮะ
ก็ได้มีการสามารถอายัดนะครับสำหรับรถหรูเอาไว้ได้กว่า หนึ่งร้อยหกสิบ คัน
หลังพบหลักฐานการเสียภาษีไม่ถูกต้อง
นอกจากนี้นะครับพบรถหรูบางส่วนที่อายัดไว้เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม
เป็นรถที่ถูกจรกรรมมาจากต่างประเทศด้วย
ตามข้อมูลที่หน่วยต่อต้านการจรกรรมรถยนต์สหราชอาณาจักรนะครับ
ได้มีการประสานขอความร่วมมือให้ช่วยตรวจสอบ
พบหนุ่มไฮโซนักธุรกิจนำเข้ารถหรูและดารานักร้องชื่อดัง

พันตำรวจโทกรวัตรนะฮะปานประภากร
ในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนการนำเข้ารถหรู

จากการตรวจสอบนะพบว่า
ลัมโบกินี่สีเขียวนะฮะของคุณโดมปกรณ์ลำนั้น
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงนะฮะ
กับรถที่ถูกโจรกรรมมาจากอังกฤษ
แต่จะต้องตรวจสอบเอกสารรถลัมโบกินี่

ว่าจะมีส่วนเข้าข่ายการสำแดงราคาต่ำกว่าท้องตลาดหรือไม่
ซึ่งเบื้องต้นนะฮะคุณโดมประกอบลำนะครับ

เพื่อยืนยันเอกสารและความบริสุทธิ์ใจ
กรณีรถลัมโบกินี่สีเขียว เข้าไปจับใช่ไหม
ถึงประเด็นดังกล่าวนะครับว่าตนเองดำเนินการถูกต้อง

พร้อมทั้งโพสต์รูปหลักฐานซื้อขายทั้งหมด
โดยยืนยันว่ารถคันดังกล่าวนั้นซื้อมาจากศูนย์บริการ
นำเข้ารถยนต์ลัมโบกินี่แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย
บอกว่าหลักฐานการจดทะเบียนหลักฐานการซื้อการจ่ายเงินเต็มจำนวน
กับศูนย์บริการนำเข้าลัมโบกินี่แห่งประเทศไทย

จะเข้าไปชี้แจงกับเจ้าที่ด้วยตัวเอง

ทางที่ตำรวจบอกว่าเขาไม่ได้พูดเป็นรถโดมนะ

แล้วข่าวว่าดาราดอเด็กมา
ราดอเด็กแบบว่ามีเรื่องเกี่ยวกับรถพวกนี้แหละ

คือรถสีนี้ไม่ได้มีกันง่าย ไม่รู้แต่เราอาจจะมี

แต่เราเห็นคนในตลาดก็มีแค่คนเดียว

เพราะว่าหนูเห็นบ่อยเพราะเขาไปขับที่เชียงใหม่บ่อยคันนี้
คันสีเขียวนี่คือมีประวัติว่าขโมยมาจากสหราชอาณาจักร
รถสีนี้ขโมยมามันไม่เด่นไปเหรอคุณหนุ่ม

สีดำสีแดงก็ว่าแบบที่มีเยอะ
ทั้งหมดที่เขาที่เขาเขายึดไว้หลายสิบคันมาก ใช่ใช่ใช่
คือจด จดประกอบ เถื่อนด้วย

โง่มากพี่หนูแบบว่า
พี่เชื่อไหมมันมีเล่มมีอะไรให้เราหมดทุกอย่าง

หมด จนวันหนึ่ง
ผมเคยวันหนึ่งผมกำลังนั่งรถลงทางด่วน
เอ๊ะรถมดดำนี่ทะเบียนรถมดดำ

มดเราเราใช้ เขาก็โผล่ออกมาด้วย

แล้วก็สี เดียวกัน ทุกสิ่งทุก อย่าง สี เดียวกันแต่ทะ

เราไม่เคยรู้เลยว่ารถเราเป็นรถเถื่อน
เขาไม่เถื่อนเธอเถื่อนอย่างนี้เหรอ ทำประกันได้

จัดไฟแนนซ์ได้แล้วก็ต่อทะเบียนได้

แล้วก็แบบว่าจากรถคันละสามสี่ล้านอะ

ประมูลอะไรอย่างนี้ไงเขาบอกถ้าคุณพระดำอยากจะได้ก็ต้องไปประมูลผ่านผ่าน
สามคันด้วยนะสามคัน แล้วตอนเธอซื้อราคาปกติท้องตลาดหรือว่าถูก ไม่เขาซื้อสมมติลดราคาสาม
ซื้อสองล้าน อะไรอย่างเงี้ย อ๋อก็คิดว่าตัวเองพิเศษได้ได้ราคาพิเศษ เพราะว่าเพื่อนที่ขายกันเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเด็กๆไง แล้วไป

ใช้เป็นเถื่อนหมดเลยต้องไปแจ้งตำรวจจับตัวเองอะ

เพื่อเข้าสอบคำให้การตามนัดของศาลเนี่ยนะครับ

สารไม่อนุญาตนะครับให้เบนเลสซิ่งนะครับ
พร้อมกับพวกอีกสามคนประกันตัว

หรือเบนเลสซิ่งเนี่ยเตรียมเงินสดไปนะครับ

ในข้อหาสนับสนุนช่วยเหลือผู้กระทำผิด
เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและสมคบกัน
ตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงิน

ซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะก่อนหน้านี้นะครับ

ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
และพร้อมให้ความร่วมมือทุกกระบวนการนะฮะ
ซึ่งวันนี้ได้เตรียมเงินสดมาเพื่อขอประกันตัว

นายอัครกิจหรือเบลเลสซิ่งเนี่ยให้การปฏิเสธนะครับ
ขณะที่นายสันเสริญและนางสาวอังสุพร
จำเลยที่สองและสามเนี่ยให้การรับสารภาพ
เหรอก็คือให้การไม่ตรงกัน
สามให้การรับสารภาพแต่เบ้นเนี่ยปฏิเสธ

นายเบลเลสซิ่งนะฮะต้องถูกควบคุมตัวไปขัง
ไว้ยังสถานบำบัดพิเศษกลางนะฮะตลอดการพิจารณา
จนกว่านายอัครกิจหรือเบลเลสซิ่งเนี่ย

หรือจนกว่าคดีจะมีคำพิพากษาให้ยกฟ้อง
ณวันนี้คือถ้าสมมุติคุณดูในไทยรัฐออนไลน์นะฮะ
เบนเลสซิ่งคอตกไม่ให้ประกัน
นี่นะฮะอย่างที่คุณหนุ่มเล่าไปฟังสักนิดนึง
มาสั่งลาสามีเบนเลสซิ่งนะฮะ

ก็ตาม ไทยรัฐไทยรัฐ ไทยรัฐ เขา ไม่รู้ ว่าจะไม่ได้ประกัน
ไทยรัฐออนไลน์ก็เขียนว่าสั่งลา
สามีเบนท์เลสซิ่งหลังสารไม่ให้ประกันตัว
หลังจากนี้เบ้นจะถูกควบคุมตัวในสถานบำบัดพิเศษ

นะครับคุณแพทย์นับประพาเนี่ยก็เอ่อ

ว่าตัวเองรู้เรื่องที่สารได้นัดเบ้นในวันนี้
และเมื่อเช้าวันนี้เบ้นก็ได้ไปตามที่นัดนะฮะ
แต่ยังไม่ทราบว่าสารตัดสินสั่งให้ประกันตัวหรือไม่
และยังไม่ทราบว่าสารตัดสินว่าอย่างไร
ส่วนตนเองเนี่ยจะทำยังไงต่อไปนั้น
ต้องขอคุยรายละเอียดกับที่บ้านก่อน
ล่าสุดนี่นะฮะเป็นภาพสดเลย

แพท นี่เดี๋ยวขอตัดภาพสักนิดนึง
นี่คือทนายความนะฮะ

กี้เขามีให้ดูในของเราก็มี

อุ้มลูกมาที่ศาลอาญารัชดาเนี่ยนะฮะ

ช่วงเที่ยงเขายื่นยื่นนะยื่นขอประกันเราไม่ได้

ไม่ได้จะได้ออกมาลากันนะ ไม่ได้

เรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อไปเพราะอย่างที่พี่หนุ่มบอกว่า

ให้รับการสารภาพ

เหตุที่ไม่ให้ประกันเพราะอะไรครับเพราะว่าโทษหนัก

วิทย์เขาเคยวิเคราะห์ไว้ว่าสิ่งที่คุณคุณลองไปย้อนดูของคุณชูวิทย์ในรายการเออ

คุณชุวิตเขาอ่านไว้เลยเขาบอกว่าเนี่ยถ้าสมมุติมันมีเครือข่ายเชื่อมโยงกัน
สิ่งที่คุณคุณเบ้นสามีคุณแพทย์จะโดนเนี่ยก็เหมือนกับเพื่อนเขาที่โดนไป

นั่นแหละเขาบอกว่ามันจะตามไปสเต็ปไปอย่างนั้น
นี่เขาบอกวิบากรรมของคนมีตังค์ค่ะ
เมื่อกี้มีคนถามว่าทำไมบ้านคุณมดดำถึงจะต้องมีห้องแช่เย็น

ต้องบอกไว้หลอกผู้ชายเข้าบ้านแล้วก็หั่นแช่แข็งไว้
พี่หนุ่มหายใจออกไหมคะใส่เสื้อปิดถึงใบหูเชียวคุณหูก็อยู่ไกลอยู่
ข่าวต่อไปนะฮะจากหน้าหนึ่งนี่
ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าการที่ทิ้งลูกไว้ไว้ให้คนอื่นเลี้ยง
บอกว่าที่ทิ้งหน้าบ้านเศรษฐีเพราะเรียนแบบละคร

ส่วนใหญ่ตามละครนางเอกก็ต้องใจดี
กรมเนี่ยสมัครอะไรเนี่ยสังคม

นั่งนั่งคอยเจ้าของบ้านฝนตก
อันนั้นเขาทิ้งย้ายบ้านแล้วไม่ยอม

ไม่ใช่สถิติของการทิ้งเด็กเนี่ย
พุ่งพลวด ห้า เดือนแรกของปีนี้ปาเข้าไป หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด รายแล้ว
ค่ะคุณเพิ่งห้าเดือนเนี่ยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ล่าสุดเนี่ยนะคะเขานี่คือ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คนมกราถึงพฤษภานี้นะฮะ
เมื่อปีห้าเจ็ดทั้งปีทิ้งไป๑๔๖คน
ปีนี้ ห้า เดือนฟาดเข้าไป หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คนแล้ว

ส่วนใหญ่พบในพื้นที่ที่เป็นที่มีโรงงานมีโรงงานต่างด้าว
กรุงเทพสมุทรปราการเนี่ยรอบกรุงเทพเนี่ยนะคะแล้วก็

ทิ้งป้ายรถเมย์ถังขยะพงหญ้านู่นนี่นั่น
แต่ล่าสุดเนี่ยที่เขาบอกว่าเจอเยอะขึ้นก็คือมาทิ้งบ้านเศรษฐี
เพราะว่าเรียนแบบเรียนแบบละครนะฮะ
อธิบดีบอกว่าที่ผ่านมาได้รับแจ้งเด็กถูกทิ้ง
ผ่านสายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ทุกวัน

แล้วก็นำตัวมาส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
จำนวนเด็กที่ถูกทิ้งร้อยละสิบมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับพันธุกรรม

แล้วก็ควรจะต้องได้รับการดูแลจากพ่อแม่โดยเฉพาะพูดอะไรไม่ได้แล้วเขาทิ้ง
อย่างไรก็ตามพ่อแม่ที่ไม่พร้อมจะมีบุตรแจ้งได้

ให้ไปแจ้งที่สถานสงเคราะห์หรือว่ากรมประชาสงเคราะห์เนี่ยค่ะ

แต่ที่จริงว่าอยากจะเล่าข่าวนี้ เอาใหม่มาสักหน่อย ว่า
ไหม อยู่ดีเนี่ยแม่หลังน้ำตาเนี่ยกอดลูกชายคุณอะไรอีกอะ
หลังจากที่ยกลูกให้คนอื่นไปสิบห้าปี

เผยว่าแม่เนี่ยกอดลูกชายวัยสิบห้าปีหลัง

ตั้งแต่เกิดมาเลยได้เจอลูกครั้งแรก

คือในหนุ่ยอายุห้าสิบสองปีเป็นชาวสมุทรประการเนี่ยเดินทาง

จริงเหรอ อ่านไปอ่านไปเดี๋ยวเวลาหมด
เขาบอกว่าเข้าร้องทุกข์ต่อนางปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนา
เพื่อตามหาพ่อแม่ที่แท้จริงของลูกชายตัวเอง
ตามที่ข่าวได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้

โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเป็นลูกตัวเอง

เพื่อพบกับพ่อแม่ที่แท้จริงของเด็กชายหนึ่ง
คิดถึงเต่างอยนะเธอนะพูดถึงเต่างอยแล้วคิดถึงคิดถึงเต่างอย

หลังจากนั้นนะฮะทั้งสี่คนก็ได้พบหน้าพบตากัน
แต่แท้ที่จริงแล้วเด็กชายหนึ่งเนี่ยก็โผล่เข้ากอด

แม่ที่แท้จริงบอกไม่เคยได้เจอหน้ามาสิบห้าลูก

แต่คนที่เลี้ยงพ่อพ่อที่เลี้ยงเด็กชายหนึ่งก็บอกว่า
นรักลูกจริงตามใจทุกอย่าง
รู้สึกดีใจแล้วก็โล่งใจที่ลูกชายได้พบหน้าพ่อแม่ที่แท้จริง

อย่ามาบอกว่าละครไทยน้ำเน่าคือเรื่องจริงนี่

ฝนตกโอ้โหเขาบอกว่าวันเสาร์นี้มหันตภัยเลยเหรอ

ผมอ่านแล้วมันย้อนกลับไปคิดถึงตัวเอง

เขาบอกว่าหนุ่มสุดจะกลั้นอดีตแฟนพังไอ้เกมเพลย์เนี่ย
ทิ้งทุบทีวีทุบรถ

ทีวีนี่มันเอาสายปลั๊กตัดมันติ๊ก

ไม่ไม่อากาศไม่ไม่เย็นไม่

เขาบอกว่าตรงรัชดาเนี่ยตรงอุโมง

ไว้แช่เธอนั่นแหละเวลาเธอจะแบบว่าใกล้ๆจะ เร็ว

ทุกภาคเนี่ยนะครับยังเตือนว่าฝนคงตกชุกหนาแน่น

กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลเนี่ย
ฝนฟ้าขนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ภาคใต้ฝั่งอันดามันทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
อันนี้คือภาพจากถนนวิภาวดีนะฮะ

หน้า ไทยรัฐนี่ หรือเปล่าเนี่ย รายงานลักษณะอากาศทั่วไป
พยากรอากาศว่าอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ย อีก เท่าไหร่เท่าไหร่

ประเทศไทยจะมีฝนตกชุกหนาแน่น
และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง
ภาคกลางรวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ภาคตะวันออกและภาคใต้ขอให้ประชาชนบริเวณลาดเชิงเขา
ระวังอันตรายจากฝนตกหนักเกิดขึ้นในระยะนี้ด้วย

มันมีคลื่นสูงถึงสองถึงสามเมตร
ขอให้ชาวเรือเนี่ยบริเวณดังกล่าวรวมทั้งอ่าวไทยตอนบนเนี่ย

และเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่ง

อันดามันแรงกว่าว่างั้น
แต่ตกอย่างนี้นี่คือแล้วก็เออดีไม่เป็นไร
ปรากฏว่าไปเมืองกาญไปไหนไม่ได้เลยอยู่ในโรงแรมคุ้มมาก ตกจริง
ไปเที่ยวแล้วก็ต้องกลับเพราะมันมีแต่ที่กลางแจ้ง
ละพื้นที่เป็นยังไงบ้างลองส่งไลน์มาพูดคุยกับเราหน่อย
เขาบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ยฝนตกเกือบทุกพื้นที่เลย กรุงเทพก็เป็นหย่อม

เธอไม่ต้องกลัวเครื่องบินมันอยู่บินอยู่เหนือแล้ว
มันอยู่ที่แลนดิ้ง อยู่เหนือเมฆ ก็นั่นไงถึงได้บิน

สะสมใหม่ เออได้ไหมได้ไหมอย่างงี้

ไม่รับโทรศัพท์แค่หกสายเท่านั้นเอง

มีผู้ชายคนหนึ่งทนไม่ไหวบอกเลิกแฟนสาวอารมณ์ร้อนนะ
พร้อมกับไปแจ้งความให้จับด้วย

แล้วตัวเขาเองไม่ได้รับโทรศัพท์หกสายด้วยกัน

มีรายงานนะครับว่าเว็บไซต์ออนไลน์สเต

ภายในห้องในสภาพพังยับเยิน
และรถยนต์นะฮะที่ถูกกระเบื้องทุบด้วย
นะฮะ ไหนๆคนดูรูปรถหน่อย ไหนรถยนต์

เขาเป็นคนทำเนื่องจากไม่พอใจนะฮะ
ที่ตัวเขาเองกลับบ้านช้า
และไม่ได้รับโทรศัพท์หกสายด้วยกัน

แต่มันต้องมันต้องไปดูแลลูกค้าก็เข้าใจ
แต่ถึงเช้าเลยเหรอการดูแลลูกค้า

ทั้งนี้เว็บไซต์ออนไลน์เซชั่น

เกมเพลชั่นสี่ของรักของห่วงของเขาด้วย
ที่อยู่ในสภาพเละนะฮะ

ทีวีจอแตกในสภาพซ่อมไม่ไหว

หลังเกิดเหตุหนุ่มรายนี้ได้ขอเลิกกับแฟนสาวทันที

ต่อเจ้าที่ตำรวจนะฮะสพแม่ปิง
เพื่อเรียกร้องค่าเสียหายทั้งหมดจากแฟนสาวตัวเอง

คนนี้ยอมรับนะครับว่าตนเองก็มีส่วนผิด
ที่ไม่รับโทรศัพท์แต่การทำลายข้าวของกันขนาดนี้

คุณหนุ่มใส่อารมณ์จน ทำไมตัวเองเคยเจอเหรอ

มันจะเก็บกฎอะไรก็นักหนาหรอกอีโรคจิต
มันก็มีบ้างมันก็ติดอยู่ในใจแบบ

โอ้โหเละเละหมดทุกอย่าง

ไม่แต่ผมบอกเลยนะผมเข้าใจในมุมของผู้หญิงนะ
กลับบ้านตีห้าเนี่ยกลับบ้านตีห้าไม่รับโทรศัพท์

ก็อยู่ถึง สว่าง แล้วไม่ไม่แงะโทรศัพท์ ดูเลยเหรอไม่เป็น ผมถามคำเดียวไม่เป็นห่วงแฟนเหรอ

ศัพท์แล้วให้เขาโทรเข้ามาแล้วก็อ้างว่าไม่ได้ยินคุณปิดไปเลย

ไปบอกทำไม ทุเรศถ้าสมมติยิ่งปิดแต่ยิ่งโกรธ ก็ ทำไม
โอ้กัญชัย คนนี้เขาไม่หมด ก็ใช่ไงก็ โง่ไงคนอย่าง เธอ ช่วยไม่ได้

ผมน่ะเคยนะ ผู้หญิงเนี่ยชอบคิดมาก ผมเนี่ยนะ คุยโทรศัพท์กับโบ๊ทวิบูลย์นันท์ ก็เคยยังไงอีก
กำลังคุยเออว่าไงเป็นไงเดี๋ยวไปหาหน้านี้

ไม่ได้นัดสาบานเลยสักพักเสียงดังปุ๊ก
เป็นที่เขียบุหรี่อันเท่านี้ปุ๊บโป๊ะเข้านี่เลือดไหล

เขาเอาสายผ้าม่านดึงขวางหน้าผมปาดหน้าปึ๊บ

เรื่องผ้าม่านเนี่ยพี่ไอ้ไอ้

บอกว่าวันดีคือดีนะกว่าฉันจะมาวันนี้ได้ฉันต้องมี
ความอดทนอย่างคุณนายเมเฟื่องถึงเป็นผู้หญิงที่ประเสริฐ

ก็แอปจะตักบาทไงวันเกิดหนุ่มไง

ก็มันอดีตมันผ่านไปแล้วตอนนี้ผมเป็นคนใหม่เป็นคนดี

จำไว้ว่าปิดโทรศัพท์แล้วบอกแบตหมด

ผู้หญิงเขายิ่งโทรว่ายิ่งไม่รับยิ่งเดือด

แล้วก็ไปหาโทรศัพท์ของคนอื่น

โดนแต่ที่หน้าวะ

เหมือนนางเอกใครวะที่แบบว่าไม่ยอมมาเขาน์ดาวน์ด้วย
ห้า สี่ สามไม่ยอมเขาดาวด้วยไง
ส่วนอื่นบนใบหน้าผมจะเป็นยังไงโดนอะไรแล้วแต่ไม่เป็นไร

โอ้โห เพราะเราต้องฝึกยิ้มเอาไว้จะได้ชวนคุณและก็คุณแม่
ที่มีลูกอายุเนี่ยสามถึงสิบเอ็ด ปีเนี่ยนะฮะมาร่วมกิจกรรมนี้ครับ

ดารี่วาดฝันยิ้มกันทั้งครอบครัว

มาร่วมสัมผัสประสบการณ์นอกห้องเรียนนะฮะ
เรียนรู้อาชีพในฝันของลูกจริงนะครับ
พร้อมมีเทรนเนอร์มืออาชีพดูแลอย่างใกล้ชิดด้วย

ยิ้มที่หนึ่งเพียงซื้อยาสีฟันดารี่
Double Action นะครับแพ็คคู่ขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม
รับดินสอสีพร้อมกับกระดาษระบายฝัน
พร้อมจุกเสียบนะฮะดินสอที่มีให้เลือกถึงหกอาชีพให้สะสม
รับไปแล้วมาต่อกันที่ยิ้มที่สองฮะคุณกัญชัยกำเนิดพลอยฮะ
ยิ้มที่สองนะฮะชวนน้องๆวาดรูประบายสีนะฮะอาชีพในฝันนะครับ
ที่ตัวเองเนี่ยอยากเป็นไม่ว่านะฮะจะเป็นหมอทหารนักบิน
นักฟุตบอลนักร้องเชฟทำอาหารนะครับ
ใต้คอมเมนต์กิจกรรมรูปไหนได้ไลค์มากที่สุดนะ
ของแต่ละสาขาอาชีพนั้นคุณจะได้เป็นผู้ชนะนะครับ
โดยผู้ชนะทั้งหกคนนั้นจะได้ไปสัมผัสประสบการณ์จริงนะครับ
ของอาชีพในฝัน หนึ่ง วันเต็มนะครับ
ร่วมกับเหล่าเทรนเนอร์นะฮะที่สุดพิเศษนะครับ
ที่พาน้องไปร่วมสัมผัสประสบการณ์จริงนะครับ

แล้วก็ยังได้รับทุนการศึกษาคนละ หนึ่งหมื่น บาท
ส่งภาพวาดของน้องได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายน
ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภานี้เหลืออีกไม่กี่วันนะคะ

เวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้า ยี่สิบสามจุดห้าเก้า นะฮะ
จะประกาศการตัดสินผลผู้ชนะกิจกรรมบน เฟซบุ๊ก ดาลี่ไทยแลนด์
วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกศูนย์ นี้ในเวลา สิบแปด นาฬิกา

มาสัมผัสประสบการณ์อาชีพในฝันจริง
กับดารี่วาดฝันยิ้มกันทั้งครอบครัวกันนะคะ
เข้าไปดูกติกาและติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้

เอาละโอเคนะครับช่วงหน้าหมากคิมอืม

หลังจากมีข่าวว่าแม่อันฟอร์คิมแม่หมาก

เมื่อวันสองวันวันที่แล้วใช่ไหมเมื่อวานนี้ใช่ไหม
มีข่าวว่าแม่ของหมากเนี่ยอันฟอร์ไอจีคิมไปนะฮะ
ตอนนี้นะคะเรื่องราวมันแซ่บกว่าเดิมแล้ว
เพิ่มเติมเข้าไปเลยว่าพริกนั้น สามสิบห้า เม็ดเลยเผ็ดมาก

ทุกสิ่งทุกที่ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม

กดเข้าไปขนาดนั้นแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูเข้าไปดูสิเข้าไปดูสิ
มีการโพสต์รูปอาหารมีการจับมือกัน

ก็เดี๋ยวเขาตายแล้วเธอยุงกัดเธอจะต้องมานั่งเล่ารายการ

ไม่ใช่เขาบอกปิดแล้วคุณก็ไปเอาเบอร์อีกเบอร์ของใครก็ได้

แต่เรื่องที่ผมบอกทั้งหมดเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะ
อย่าไปทำเรียนแบบมันเป็นเรื่องในอดีต
คุณจบอย่างสวยมาก

ผีไงวันนี้สี่ทุ่มตรง ตอนผีแม่ม่าย พี่จะเล่นเหรอพี่เล่นเรื่องนี้เหรอ

เหรอ เขาบอกว่า ไม่ได้เขาต้องสวย
คืออะไรเธอหล่อล่าผีวันนี้เป็นออนแอร์ตอนผีแม่

ผีแม่ม่ายเกือบตายโดนดูดคืออะไร
มันเขาโครงมาจากเรื่องจริงนะ

เรื่องนี้ดูแล้วเพลินผู้หญิงดูไหมครับผู้ชายถอดเสื้อกันทั้งเรื่อง

แล้วผู้ชายจะสลับเปลี่ยนกันมาไหม?

ป๋องปังนะป๋องกระพลกระปังปาก
แต่เดี๋ยวเราจะสลับสับเปลี่ยนผู้ชายมาเรื่อยเนาะ

ก็เดี๋ยวเขาตายแล้วเธอ เกาเลยขนาดนี้
พรุ่งนี้เราส่งกำลังใจไปเชียร์นักกีฬานะฮะ วอลเลย์บอล เนาะวัน วอลเลย์หญิงค่ะ
บอลตีทีเราใจหายทีเนาะโอเค เชียร์ก็เชียร์แต่อีกใจก็หวิว วันพุธเดี๋ยวเรา